ไปปิดท้ายเบรกนี้กันที่สุรินทร์นะครับ
เพราะว่ามีการฮือฮากระหึ่มโซเชียลมาก
ผู้กำกับกองสืบสุรินทร์
โพสต์ลาออกจากตำแหน่งอย่างกระทันหัน

ท่านภูมิกับโอ้โหท่านเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ทำงานดี
ท่านมีปัญหาเรื่องอะไรเกี่ยวกับงานหรือเปล่า
ภูมิกับบอกไม่มีงานแต่ไม่มีปัญหาเรื่องงาน
แต่ถึงเวลาของการเป็นลูกกระตันอยู่แล้วนะครับ
สุปรีระยะภูมิกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสุรินทร์
ได้โพสต์อำลาเพื่อนข้าราชการตำรวจ
เพื่ออะไรเพื่อไปดูแลแม่ที่มีอายุมากแล้วนะครับ
โดยมีใจความบอกว่าเรียนหัวหน้าสพทุกท่าน
ผมต้องลาออกเพราะมีภารกิจที่ให้ใครทำแทนไม่ได้
จะรอเกษียณแล้วค่อยไปดูแลก็กลัวจะเสียใจภายหลัง
ผมถึงดวงดาวแล้วครับเพราะเลือกดาวที่อยู่ใกล้
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ
พอโพสต์แบบนี้ออกไป ตำรวจหลายคนลูกน้องหลายคน
แล้วก็เพื่อนร่วมงานหลายคนก็ตกอกตกใจ
ดาวไหนที่ภูมิกับท่านนี้เลือก
สอบถามพูดคุยนะคะเกี่ยวกับโพสต์ที่เขียนลา
ข้าราชการตำรวจด้วยกัน ก็บอกว่า คือเรื่องนี้นะคะ
ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจ ไม่คิดว่าจะดังนะ
ไม่คิดว่าจะมีคนมาโพสต์ข้อความที่แชร์ที่โพสต์แบบนี้ออกไปเยอะแยะขนาดนี้นะคะ
เพราะว่าก็มีคนที่รู้จักสนิทสนมกันเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาพูดคุย
แต่พอโพสต์นี้แชร์ไปเยอะก็มีการโทรเข้ามาเยอะตลอดทั้งวันเลย
คือโทรมาให้กำลังใจเยอะมากนะครับ
คือพอรู้เรื่องราวของภูมิกับเจรแล้วอ๋อ
ดาวที่ผู้กำกับเจรเลือกก็คือคุณแม่อายุ แปดสิบเก้า ปีเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะก็เลยพูดถึงความตั้งใจนะคะ
จริงแล้วตั้งใจจะลาออกจากราชการมานานแล้วแหละ
เพราะคุณแม่อายุมากแล้วแล้วก็ป่วยด้วย
ตอนนี้อายุแปดสิบเก้าไม่มีใครดูแล
พี่ชายก็มีงานมีภารกิจไม่ค่อยมีเวลาได้มาดูแลอย่างเต็มที่
ส่วนตัวเองถ้าจะลางานมาดูแลคุณแม่ก็ต้องใช้เวลามาดูแลหลายวัน

คือภูมิกับเจรก็เปิดเผยบอกว่าโอ้โหตอนทำหน้าที่ตำรวจนะนะ
ก็ไม่ค่อยมีเวลาในการกลับไปเยี่ยมแม่ไปดูแลแม่เลย
เดือนนึงจะกลับไปดูได้สักสองครั้งก็ให้พี่ชายดู
แต่ตอนหลังพี่ชายก็มีงานเยอะงานแยะเลยเหมือนกัน

ภูมิกับเจรเลยบอกว่าเอาล่ะผมตัดสินใจลาออกดีกว่า
เหลือเวลาราชการอีกสองปีไม่เป็นไรผมคิดรอบครอบดีแล้ว
ผมตัดสินใจลาออกซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม
คือเมื่อวานนี้แหละเพราะผมจะไปใช้ชีวิตกับคุณแม่

ผู้กำกับบอกว่าหลายคนอาจคิดว่ามีเหตุผลอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า
ภูมิกับบอกว่ายืนยันเลยไม่มีเหตุผลอื่น
เรื่องการเรื่องงานเรื่องความเครียดจากการทำหน้าที่
ของตำรวจรับราชการมาเงินดงเงินเดือนอะไร
ผมไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้น

คือผมต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับคุณแม่แล้วล่ะ
ซึ่งเมื่อปีสามหกนะครับคุณแม่ถูกรถชนขาหัก
ตอนนั้นก็ไปมามาดูแลแม่รักษาจนหาย
และเมื่อไม่นานมานี้แม่ก็ล้มในบ้าน

คือคุณแม่อยู่บ้านคนเดียวล้มในบ้าน
สะโพกหักหัวแตกไม่มีใครดูแล
จนกระทั่งมีคนมาพบรีบนำส่งโรงพยาบาล

เป็นเหตุให้หลังจากเหตุการณ์นั้น

ถ้าเหตุการณ์ที่คุณแม่ล้มในบ้านหัวแตกสะโพกหัก
ไม่มีใครไปช่วยทันแล้วคุณแม่เสียชีวิต
คนที่เสียใจมากก็คือเขา

ยังไม่ทันได้ทำหน้าที่ในการดูแลแม่ได้อย่างเต็มที่เลย
ทีนี้แหละครับก็เลยตัดสินใจลาออกแล้ว
บอกว่าจะมาใช้ชีวิตในการดูแลแม่
ทุกวันทุกวันหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ

หลายคนบอกว่ามันโดนใจตรงที่อะไรรู้ไหม
เหมือนชีวิตผมเลยเหมือนชีวิตฉันเลย
ฉันมาทำงานหาเงินอยู่ที่กรุงเทพ

คุณเหมือนกันใช่ไหม ผมเหมือนกันพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัด ใช่ค่ะ
หลายคนนะก็มาทำงานหาเงิน

แต่ว่าบางทีลืมไปถึงคนที่บ้าน

ว่าชีวิตฉันต้องกลับไปดูแลพ่อแม่ให้มากกว่านี้นะครับ